วันนี้ต้องบอกว่าเหงาพร้อมกันทั่วทั้งประเทศนะคะ
เป็นสงกรานที่เงียบเหงาที่สุดที่เราเคยเจอกันมาเลยค่ะ

การมีพระธาตุช่อแฮมีการแห่พระพุทธรูปรอบเมืองกันบ้าง

เพราะว่าเขางดจัดงานกันทั่วทุกที่ค่ะ

นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
อันเชิญน้ำส่งพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ส่งน้ำหลวงพ่อพระสัยที่วัดโพชัยพระรามหลวงนะคะ
อยู่ในอำเภอเมืองหนองคายเนื่องในวันสงกรานค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่วัดไม่ได้มีการอัญเชิญหลวงพ่อพระสัย
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวหนองคายและชาวลาว
ลงจากพระอุโบสถไปแห่รอบเมืองแล้วก็ประดิษฐานที่พลับพลา
ให้ประชาชนได้มารดส่งน้ำขอพรกันนะคะ
ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วกันค่ะ

ส่วนที่สกลนครค่ะสวนสาธารณะริมน้ำลำพุงในอำเภอเต่างอย
สถานที่ตั้งของพญาเต่างอยอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เหงาไม่แพ้กันเลยค่ะดู เหลือพญาเต่างอยอยู่ตัวเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่มีคนเลยจริงๆนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเทศกาลสงกรานต์ถ้ามาที่นี่นะภาพที่เราเห็นก็คือคนแน่นขนาดเลยอะค่ะ มากราบไหว้ขอพรจากพญาเต่างอยเงินเนี่ยนะสะพัดมากในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่นี่ค่ะพวังเวงเลย อืมครับ ญาเต่างอยก็ไม่อาจสู้โควิด สิบเก้า ได้นะคะงดจัดกิจกรรมต่างๆ
ทั้งจังหวัด แต่ทางคณะกรรมการที่ดูแลพื้นที่เขาก็ยังคงต้องดูแลความเรียบร้อย จัดเวรยามเฝ้า
นะคะ รวมถึงใช้โอกาสนี้ปรับปรุงพื้นที่รองรับประชาชนที่จะเข้ามากราบไหว้ในอนาคตด้วย

ชาวบ้านเดินทางไปกราบไหว้ขอพรจากหลวงพ่อเพชร
ภายในพระอุโบสถวัดท่าหลวงพระอารามหลวง
ปีใหม่ไทยคนก็จะมาที่นี่กันนั่นแหละ

แล้วก็ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดประชาชนด้วยนะ

ระยะห่างกันด้วยตามมาตรการ

พระโกสัยเจติยารักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดแพร่
และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง
ทำพิธีจุดเทียนบูชาภาวนารักษาใจต้านภัยโควิด สิบเก้า
ก็สวดมนต์ขอพรให้ญาติโยมในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะคะ

นั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็บูชาเทียนตามประเพณี
ให้พุทธศาสนิกชนอยู่กับบ้านไม่ต้องออกมาวัดหรอก
แต่สามารถปฏิบัติตามไปด้วยกันได้
เราก็นั่งสมาธิออนไลน์กันไปนะคะ
จะได้ไม่ต้องเดินทางมาที่วัดป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นั่นเอง